ส่วนเรื่องนี้เช่นเดียวกันอยากให้จบลงด้วยความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
คือจริงอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของคนที่เขาโพสต์ด้วย
เขาบอกเขาอยากให้หาเส้นตรงกลางและอยู่ร่วมกันได้

เพราะว่าร้านคาราโอเกะเปิดเสียงดังจริงค่ะ
นี่แหละค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะ
ถ้าจะต้องมาอ่านข่าวเช้าหัวเขียวสักประมาณตีห้า

แล้วตีหนึ่งมันยังมีเสียงอย่างนี้อยู่อะ
ก็เป็นเรื่องฮะเพราะว่าผมคงไม่ได้นอน

คือเขาบอกของเขาเนี่ยอยู่ห่างจากร้านคาราโอเกะประมาณร้อย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมตกข่าวอะไรของประเทศนี้ไปหรือเปล่า

นั่นสิ นั่นสิ เปิดได้แล้วเหรอ ฮะท้องที่ไหนนี่ที่ไหนนี่

ขึ้นอยู่แล้วแหละนะขึ้นอยู่ตรงนั้นน่ะมุมจอน่ะ
บิ๊กแจ๊ดเนี่ยบิ๊กแจ๊ดบิ๊กแจ๊ดต้องรู้เรื่อง

แล้วไม่ใช่วันสองวันเขาบอกเขาทนมาหลายปีแล้วนะ
เสียงเพลงกล่อมตอนดึกอย่างนี้
หลายปีแล้วร้องทุกข์ไปหลายเรื่องหลายที่ก็เงียบหาย
บางคืนถึงตีหนึ่งแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อันนี้เนี่ยนะคะเขาก็ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน
จุดเกิดเหตุอยู่ถนนเรียบคลองแอน หนึ่ง สอง ตำบลคลอง

ดิฉันแจ้งพิกัด เลยเผื่อ ไปผิดที่ ชุมชนมันต้องอยู่รวมกัน ได้ ครับ
ผู้สื่อข่าวเราไปพบกับคนโพสต์
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ขอให้มาฟังหน่อย
ดูซิว่ามันดังขนาดไหนนะคะคนเดือดร้อนกันจริง
แต่จุดประสงค์เขาก็ไม่ได้ต้องการให้ปิดนะ
แต่ว่าขอให้หาเส้นตรงกลางจะได้อยู่ร่วมกันได้
เพราะเข้าใจว่ามันต้องมีการทำมาหากิน
แต่คนที่ประกอบอาชีพอื่นก็ต้องการการพักผ่อนเหมือนกัน
ถ้าลดเสียงทำห้องเก็บเสียงก็โอเคนะนะ

ผู้สื่อข่าวไปเนี่ยค่ะก็พบว่ามีร้านขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
น้ำตกไก่ย่างยาดองคือถามคนแถวนั้นเขาบอกว่า
กลางคืนเนี่ยก็จะมีร้านยาดองที่เปิดเพลงแต่ไม่มีร้านคาราโอเกะ
นะคะแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าเขาอยู่ตรงนี้มานาน
ไม่มีคาราโอเกะมีแต่ร้านยาดองนะคะ
ช่วงที่มีลูกค้าก็จะมีเสียงดังมากแต่ก็ไม่เปิดเกินห้าทุ่ม
อันนี้คนพื้นที่ค่ะ ไม่มีไม่มีแน่นอนเพราะว่า
กล้าเปิด ครับ โควิดโคอะไรด้วย เพียงเพียงแต่ว่าเราก็กินเบียร์บ้างมีลูกค้ามากินเบียร์บ้าง
กินอะไรบ้างใช่มันก็มีบ้างใช่ไหมถึงเวลาเขาก็กลับบ้านกันถึง สี่ทุ่มห้าทุ่มเขากลับบ้านกันหมดแล้วเขาไม่ได้มานั่งอะไรขนาดนั้น ครับ ก็ต้องอยากกินเบียร์ อืมครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวจะมานั่งอะไรมีแต่เรานี่แหละนั่ง กินกันแต่เพื่อนมาหากันกินก๋วยเตี๋ยวเออหิวกินกินเบียร์ก็พากันก็มีบ้าง เดี๋ยว
พี่แม่ค้าพูดแบบนี้ผมขอคลิปแรกอีกทีได้ไหม
ผมอยากจะฟังว่ามันเปิดจากไฟล์หรือว่าเสียงร้อง

เจ้าเป็นจังได้ อืม ยังไง

ถ้าดังขนาดนี้ก็ขอขออนุญาตนิดนึง ขอคุยอืม
ไม่ใช่เปิดไฟเปิดเพลงอะไรไม่ใช่ฮะ

หลังรับแจ้งก็ส่งตำรวจไปตรวจสอบนะ

ส่วนร้านค้าที่ส่งเสียงดังตำรวจกับฝ่ายปกครอง
ก็ร่วมตรวจสอบกันอยู่เป็นประจำ
ขอท่านลงไปถี่ๆหน่อยนะคะ จะได้นอนหลับกันอย่างเป็นสุขนะคะ ครับ